คุณผู้ชมครับตั้งแต่ต้นปีนะครับค่ายรถยนต์ก็รุกตลาดอย่างหนักต้องการจะทำยอดขายนะครับ
มีการปรับตัวปรับโฉมแล้วก็เปิดโฉมใหม่ล่าสุดครับ
เป็นการตอกย้ำว่านี่คือผู้นำของยอดขายสูงสุดของรถยนต์นั่งส่วนบุคคลติดตามพร้อมกันจากรายงานครับ
ไฟตัดหมอกคู่หน้าแบบ แอล อี ดี โฉบเฉี่ยวด้วยกระจังหน้าแบบโครเมียมดีไซน์ใหม่ และล้ออัลลอยใหม่ดีไซน์สปอร์ตค่ะ
ส่วนภายในห้องโดยสารยังคงความสะดวกสบาย และพื้นที่ใช้สอยที่กว้างขวาง พร้อมเปลี่ยนเบาะนั่งลายใหม่ มีทั้งหมด หก รุ่น หก สี
โดยการปรับโฉมรถครั้งนี้ Honda ยังคงราคาเดิม เริ่มต้นที่ ห้าแสนห้าหมื่น บาท ไปจนถึง เจ็ดแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน บาท พร้อมตั้งเป้ายอดขาย สามหมื่นหกพัน คัน ภายใน หนึ่ง ปีค่ะ
สำหรับปีนี้ตลาดโดยรวมเองก็น่าจะยังคงมีปัจจัยที่ท้าทายนะครับอยู่เยอะ
การทำธุรกิจโดยรวมก็ไม่ง่ายนะครับแต่ Honda เราก็ มีแผนที่จะเปิดตัวรถรุ่นต่างๆอีกหลายรุ่นในปีนี้นะครับเพื่อตอบรับความต้องการที่หลากหลายของ ผู้บริโภค
ประธานเจ้าหน้าที่บริหารปฏิบัติการบริษัทฮอนด้าออโตโมบิลประเทศไทยเปิดเผยว่าตั้งเป้ายอดขายสะสมอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น คัน
ส่วนยอดการผลิตจากสองโรงงานที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาและจังหวัดปราจีนบุรีอยู่ที่ สองแสนสองหมื่น คัน โตกว่าปีที่แล้วร้อยละสิบสอง
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน